แล้วขโมยเหล้าเข้าบ้านหลังนี้มาตลอดปีที่ผ่านมา
และแค่เดือนมกราคมคุณผู้ชมผ่านมายี่สิบกว่าวัน
เข้าบ้านหลังนี้ไปห้าครั้ง
จริงบ้านหลังนี้นะตอนกลางวันไม่ค่อยมีคนอยู่
แต่ปรากฏว่าวันที่ตีนแมวเข้าไปล่าสุด
เจ้าของบ้านอยู่ดังนั้นเจ้าของบ้านจัดการเอง
ยิงยิงจนตีนแมวเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจภูทรฉิมพลีพร้อมแพทย์นะฮะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ตรวจสอบเหตุยิงกันตายที่บ้านหลังนี้
ตำบลดอนฉิมพลีอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวภายในบ้านพบร่างของนายกรอบศักดิ์นวลสิริ
ถูกอาวุธปืนเก้ามมยิงเข้าที่ลำคอหนึ่งนัด
หงายเสียชีวิตมีเลือดออกจากปากนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะมือยิงและเป็นเจ้าของบ้าน
ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะรอมอบตัวกับตำรวจ
มือยิงก็คือนายอนุสักกิติลัพนรัฐนะฮะ

คุณตานุสักเล่าให้ฟังบอกว่า
เขาอยู่บ้านคนเดียวเพียงลำพังนะครับ
แล้วยอมรับว่าเป็นคนยิงนายกรอบศักดิ
หรือว่าตีนแมวรายนี้เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ย
ผู้ตายเคยเข้ามาลักขโมยของในบ้านมาเกือบปีแล้วคุณ
เฉพาะเดือนนี้เดือนเดียวรวมครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับ
ที่ผ่านมาเคยไปแจ้งความไว้นะ
และได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดจนมั่นใจนะฮะ
โจรที่ปีนบ้านก่อนหน้านี้หลายครั้งหลายครา
คือผู้ตายนะครับแล้วก็ทำให้คุณตาเอง
สูญเสียทรัพย์สินไปกว่าห้าแสนบาท
ทรัพย์สินที่ขโมยไปนะไม่ว่าจะเป็น
ไดนาโมรถยนต์อะไหล่แล้วก็ทรัพย์สินอื่นอีกหลายรายการนะครับ
ขณะเกิดเหตุเมื่อวานนี้เป็นช่วงกลางวันคุณ
คาดว่าโจรรายนี้น่าจะชะล่าใจฮะ
เพราะโดยปกติเจ้าของบ้านหรือคุณตาอนุสัก

แต่วันนี้คุณตานอนพักอยู่ที่บ้านที่เตียงนอนเลยนะฮะ
ได้ยินเสียงกุกักกุกักเหมือนมีคนเดินในบ้าน
ก็เลยลุกขึ้นมาดูก็พบว่ามีเงาสีดำกำลังพุ่งเข้ามาหาเขา
ก็เลยหันไปคว้าปืนที่วางอยู่บนหัวนอนเนี่ย
ยิงสวนไปหนึ่งนัดโดยไม่รู้ว่าเข้าบริเวณไหนนะครับ
ก่อนจะวิ่งออกมาโทรศัพท์แจ้งตำรวจฮะ อยู่ในบ้านคนนี้คนเดียวใช่ไหม แล้วคนคนนี้คือเขาเข้ามาลักของเราบ่อยไหม ทั้งกะปีแล้ววันนี้วันคิวอีกยังเข้ามาเลยอะ ผมจะรู้ว่าผมรักกันผมปงแล้ว มันจะเอาอะไรก็ให้มันเอาไปฮือ อ๋อคือลัก ของหายเยอะไหมครับ
บ่อยจน ไม่ไหวแล้วนะ คุณตาบอกขโมยแล้วขโมยเหล้าจนมาจ๊ะเอกันโดยบังเอิญเนี่ยนะครับ
ขณะที่พันธบรวจเอกชินวุฒิตั้งวงเลิศผู้กำกับการสพฉิมพลีนะครับ
บอกว่าผู้ตายออกมาจากคุกไม่นานนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีประวัติคดีค้ายาเสพ

ในหลายพื้นที่หลายคดีด้วย
แต่จะต้องสอบสวนนายอนุสักผู้ก่อเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ